กลับมาติดตามเรื่องราวดีของหน่วยงานนะครับ
ที่เขามีการพัฒนานวัตกรรมการให้บริการที่ทันสมัย

นั่นก็คือของการไฟฟ้านครหลวงนั่นเอง
ทำให้เป็นหน่วยงานที่ได้รับรางวัลและเป็นความภาคภูมิใจนะครับ
ขณะที่การเดินหน้าการทำงานในอนาคต
จะมีการเก็บข้อมูลของผู้สูงอายุซึ่งเป็นผู้ป่วย

เพื่อให้ประโยชน์ในการใช้ไฟฟ้าแก่กลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับ

เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟนพัฒนาขึ้น
เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานในยุคดิจิทัล
สร้างความสะดวกรวดเร็วในการชำระค่าไฟฟ้า
จนทำให้ได้รับรางวัลบริการภาครัฐแห่งชาติประจำปี สองพันห้า
จากคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ

การพัฒนาบริการเพื่อสังคมสิ่งแวดล้อมและการดำเนินงานที่โปร่งใส
เป็นสิ่งที่กรฟนทำมาโดยตลอด
จนทำให้ปีนี้ได้รับรางวัลจากหลายองค์กรค่ะ
แต่เราก็สามารถที่จะ ทำหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งหลายอย่างจนกระทั่งเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานที่เขากำกับดูแลพวกเรานะครับซึ่งจะทำให้ เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราชาวการไฟฟ้านครหลวง มีความรู้สึกภูมิใจที่ในปีนี้เนี่ยความมุ่งมั่นของเราเนี่ยได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ออกมาได้มาถึง ห้ารางวัลจากสามหน่วยงานด้วยกันนะครับ นายชัยยงยืนยันว่าจะยังคงสร้างความมั่นคงด้านไฟฟ้าพัฒนานวั
และบริการที่ทันสมัยเพื่ออำนวยความสะดวก
พร้อมรองรับการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
โดยการเก็บข้อมูลผู้สูงอายุที่เจ็บป่วยในแต่ละพื้นที่
เพื่อให้บริการได้ทันในช่วงไฟฟ้าดับค่ะ